ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรัก
ความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับคำว่าเสาหลักของครอบครัวหมายถึงล้มไม่ได้อ่อนแอไม่ได้
เพราะถ้าเสาพัง บ้านทั้งบ้านก็จะพังทลายลงมาตามกัน
เรื่องราวของครอบครัวที่มาในวันนี้ครับ เราจะได้เห็นความทุ่มเทของผู้เป็นพ่อที่เป็นเสาหลักของบ้าน
ผู้ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวเราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันก่อนครับ
ผมชื่อรักครับพานุพงศ์แสงเครือครับ อายุ สามสิบสอง ปี เป็นชาวประมงครับ เป็นลูกน้องเขาครับ
ครอบครัวก็มีห้าคนครับมีแม่ แล้วก็แฟนแฟนชื่อจุ๋ม แล้วก็ลูกชายคนโตชื่อจ้ำอายุสิบสองครับ
แล้วก็ลูกสาวคนเล็กพิการชื่อลูกหมู อายุแปดขวบครับ
ลูกคนเล็กเขาเกิดมาอายุได้สิบเจ็ดวันเขาเริ่มหายใจติดขัดเราก็พาเขาไปห้องฉุกเฉินไม่ทันเขาก็หมดลม
หมดลมไปประมาณห้านาทีครับทีนี้หมอเขาก็มาช่วยกันช่วยกันปั๊มน้องก็ฟื้นขึ้นมา
คือน้องหยุดหายใจไปก็คือทำให้สมองพิการ แล้วก็ร่างกายอ่อนแรง พัฒนาการช้าสี่เท่าของเด็กทั่วไปค่ะ
ตอนนี้น้องเดินไม่ได้ ทุกวันนี้เลี้ยงลูกอย่างเดียวค่ะ ดูแลลูกลูกพิการ
น้องลูกหมูเป็นเด็กที่อารมณ์ร้ายค่ะไม่ได้อะไรดังใจเขาก็จะทำร้ายตัวเองเพราะเขาพูดไม่ได้
เขาก็จะเอามือทุบหน้าตัวเองแล้วก็เอาหัวโขกกระดาน
เขาอยู่คนเดียวไม่ได้ค่ะต้องมีคนอยู่ด้วย เราก็ต้องดูแลเขาตลอด
น้องเป็นคนที่นอนยาก บทจะไม่นอนก็คือยันเช้าเลย นั่งอยู่อย่างนั้นไม่ยอมนอน
แล้วก็แม่จะนอนไม่ได้นะ เพราะว่าเขาไม่ยอมเขาต้องให้เราอยู่กับเขาตลอดเวลา
ทำยังไงก็ได้คือจะต้องนั่งอยู่เป็นเพื่อนเขาค่ะ
ช่วงแรกแม่ก็ยังไหวเขาก็ดูแลได้ช่วงนั้นก็ยังช่วยกัน
ตอนวิกฤตจริงก็คือว่าตอนน้องประมาณสองขวบแฟนต้องออกมาดูทีนี้ต้องออกมาดูแลเต็มตัวเลยเพราะว่าแม่ดูไม่ไหว
ตอนนั้นก็ทำได้สองคนใช่ไหม ก็ยังพอมีพอกินน่ะ
กลับมาเนี่ยที่เช้าต้องไปอีก

ไม่มีจะกินจะใช้เดี๋ยวลูกก็ไม่สบาย
เดี๋ยวลูกก็ต้องไปหาหมอแบบนี้
นี่มันเกิดจากอะไร
เราต้องซื้อเครื่องดูดเสมหะให้คนเล็ก

แต่ว่าการจ่ายดอกก็ไม่ได้จ่ายทีเดียว
เราต้องจ่ายดอกทั้งหมดห้าพัน

ที่กลับมาบ้านเรานึกถึงแล้วที่บ้าน

ปักษัตริย์
ช่วงที่บ้านไม่มีตังค์ผมก็ไปขอพวกป้าน้าอาทำงาน
ก็บางทีถ้าเขาทำปูเราก็ช่วยล้างกระดอง
ผมก็ทำเขาก็ให้ค่าจ้าง

ตังค์ที่ได้มาบางทีเอาก็เอาให้แม่
เอาไว้ให้เพื่อไปซื้อกับข้าว

น้องจำเขาก็เวลามีปูทำอะไรสะอวนก็ให้เขามาช่วย
จามไปซื้อของให้ป้าหน่อยป้าให้สิบบาทยี่สิบบาทเขาก็ไป
บางครั้งเขาก็ไม่เดือดร้อนพ่อแม่เขา รักนี่เขาต้อง ออกทะเลทุกวัน
ครอบครัวต้องใช้ตังค์ก็ต้องกู้เขา
อยากจะให้เขาหมดหนี้หมดสินอยากจะให้รักสบาย
จะได้ไม่ต้องเหนื่อยแบบนี้ คือว่าทุกวันนี้เขาเหนื่อย
ทั้งกลางคืนทั้งกลางวันไม่ได้มีเวลาพักผ่อนอยากจะให้เขาสบายไปมากกว่านี้
ชีวิตเขานะ ตัวของพี่รักเนี่ยรักลูกมาก
ก่อนจะไปทะเลก็หอมแก้มรักลูกหมูรักจามรักทุกคน
อย่างลูกนะผมไม่เคยโทษเลยนะผมไม่เคยโทษลูกเลยว่าลูกทำให้ผมลำบาก
เขาก็ไม่ได้อยากมาทำให้เราลำบากผมอยากได้ลูกผู้หญิง
ผมไปเฝ้าหน้าห้องผ่าตัดพอหมอบอกผู้หญิงนะโผล่
ผมดีใจแทบโดดอะโหดีใจดีใจมาก
ผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะกลับมาเต็มร้อยหรือเปล่าแต่ผมดีใจ
คือเขาเป็นลูกของเราเขาจะมาสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ผมก็เลี้ยงเพราะว่าเขาเป็นลูกของผม
ตอนนี้พอโควิดเข้ามาของทะเลราคาก็ลงของก็หายาก
ไม่มีขึ้นเลยตั้งแต่ต้นปีนะมีลดลงลดลงลดลงมา มันก็เลยทำให้แม่ค้าขาย
โอ้โหผลกระทบเยอะพี่โควิดเนี่ย
สงสารแฟนก็เขาทำคนเดียว

ถ้าเราทำได้อีกคนก็ยังช่วยแบ่งเบาเขาได้
ตอนนี้แฟนบอกว่าให้เลี้ยงลูกให้ดีที่สุดเรื่องอื่นไม่ต้องสนใจ
เราก็ทำตามที่แฟนบอก ไปทำงานเขาจะได้ไม่ต้องเครียด
กลับมาก็เออสบายใจ แฟนเขาก็มีกำลังใจทำงาน
ถามว่าเป็นห่วงไหมเป็นห่วงมากค่ะเพราะว่าเขาคือเสาหลักของครอบครัว

ถ้ามีเงินสักก้อนก็จะมาใช้หนี้
ถ้าหมดหนี้ก็อาจจะให้แฟนขายของออนไลน์
อยู่กับบ้านดูแลลูกได้ด้วย
ต้อนรับครอบครัวของพ่อรักจากจังหวัดสมุทรสง
ครามครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ จริงแล้วสองท่านนี้
เมื่อก่อนนี้ทำโรงงาน ใช่ไหมฮะ แล้วทำไมอยู่ๆแล้วตัดสินใจมาทำประมงทำไมต้องออกจากโรงงาน ใช่ครับ ครับ ก็คือว่า พอ

ผมก็เลยออกมาทำประมง
ทำประมงมันจะมีรายได้ทุกวัน พอมีรายได้ทุกวัน
ก็จะมีเงินมาจุนเจือในครอบครัวทุกวัน ได้น้อยได้มากก็มี
รักทำงานบางวันถึงกับไม่ได้พักได้ผ่อนเลย

รักเห็นบอกว่าที่ต้องทำงานหนักอยู่เนี่ยเพราะว่าบ้านเรามันมีหนี้ด้วย

แล้วก็ให้ให้แฟนไว้ใช้จ่ายในบ้านนะครับ
พอไม่พอปุ๊บมันก็เพิ่ม
เพิ่มพูนมาเรื่อยๆทีละ
พันห้าพันอะไรแบบนี้ครับ
ตอนนี้หนี้รวมเลยอะ

ขนาดไหน เครียด เคยเคยคิดจะฆ่า

พิษนั้นมันก็หายไป แล้ว

จุ๋มช่วงที่พ่อรักคิดฆ่าตัวตายจุ๋มให้กำลังใจยังไงกับเขาครับ
บอกแฟนว่าสู้นะอย่าเครียดอย่าท้อ
เราจะผ่านมันไปด้วยกัน

จุ๋มสาเหตุที่ลูกป่วยเนี่ยจริงแล้วสาเหตุหลักคืออะไรครับ?
ก็คือตอนตอนน้องคลอดมาก็ปกติดีค่ะ

ปกติเพราะว่าพอเรารู้ว่าท้องก็ไปฝากท้องปกติค่ะ
แล้วครบกำหนดผ่าคลอดพ่อจ้ำผ่าคนที่สองต้องผ่า
แล้วทีนี้พอคลอดลูกออกมาแล้วอยู่ได้สิบเจ็ดวัน
น้องไม่สบาย เราก็เลยพาลูกไปหาหมอ
พอลูกพาลูกไปหาหมอห้องฉุกเฉินลูกก็หมดหมดลม
ทีนี้หมอก็เลยช่วยปั๊มขึ้นมาแล้วก็ฟื้นแล้วก็ไม่ปกติแล้วทีนี้
คือตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็ฟันทงว่าน้องตายแล้วด้วย

สาเหตุที่ลูกหมูเป็นแบบนี้ ในใจของพ่อจริงเลย

ไม่เคยครับ แม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวก็ไม่เคย
เพราะว่าเขาเกิดมาเขาก็ไม่อยากให้เรามาเป็นภาระเรา
แล้วเราจะคิดว่าเขาเป็นภาระเพื่ออะไร
ถ้าเขาเลือกเกิดได้เขาคงไม่เลือกเกิดมาเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
แม่แล้วตอนนี้เลยนะปัจจุบันนี้จริงแล้วค่าใช้จ่ายหลักของน้องเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ค่าผ้าอ้อมสำเร็จรูป แล้วก็ ค่ายาเวลาไม่สบายก็ต้องพาไปหาหมอ
ถ้าเกิดแบบไปหาหมอโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ต้องให้นอนโรงพยาบาล
แต่ถ้าไปหาหมอคลินิกคือยาเขาดี

เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ ทุกๆเดือน
แล้วตอนนี้เครื่องดูดสลงเสลดยังใช้ได้ไหม
ลูกยางแดงก็ เดือนหนึ่งก็สองลูกสามลูกครับ มัน

ต้อง เปลี่ยน ตลอด เพราะว่าบางทีเรา
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะสกปรกแค่ไหน
เพราะเราทำความสะอาดไม่ได้ครับ

เขย่าแค่นั้นเราต้องเปลี่ยนบ่อยครับ

ประมาณห้าพันกว่าบาทสี่พัน

เกือบห้าพันวันนั้นหนูไปทำอ่า

พ่อรัก เห็นลูกเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยณวินาทีนั้นน่ะ

ส่งส่งเราสงสารเขาตั้งแต่เขารู้ว่าเขาเป็นแบบนี้แล้วแต่ว่า เราดูแลเราก็ดูแลได้แค่ระดับหนึ่ง
เราต้องไปอื่นใช่ไหมเราก็สั่งสั่งจุ่มว่า ให้ดู
แลเขาดูแลเขาแทนที่อะไรแบบนี้เพราะว่าลูกลูกเรานะอะไรแบบนี้ครับ

แล้วหนูช่วยแบ่งเบาภาระทางบ้านยังไงบ้างอะลูก

ก็ถ้าป้ามี

ก็ช่วยเขา ล้างกระดอง

แล้วรายได้เป็นไงเขาจ้างหนูเท่าไหร่
บางวันก็ร้อยหนึ่งครับบางวันก็ห้าสิบครับ

ภูมิใจไหมหาเงินได้เองตั้งแต่เด็ก
ใจครับ
มามาถึงป้าต้อย
ป้าต้อยปีนี้กี่ขวบแล้วครับ สี่สิบแปดป้าต้อยเห็น สี่สิบแปดค่ะ

ของป้าแกะปูอยู่ที่ชุมพร
แต่นี้ป้าเพิ่งจะกลับบ้านมาได้สองเดือน
มารักษาตัวมาผ่าท้อง

อยู่ชุมพรมา ห้าหกปีแล้ว

ปูนี่เป็นลูกจ้าง
เป็นลูกจ้างแกะปูลายกิโล
ต้อยก็เลยยื่นอาชีพให้กับหลานชาย

มาถึงตอนนี้อีกหนึ่งภัยวิกฤต

ส่งผลอะไรกับครอบครัวเราบ้างครับ

ราคามันก็ถูกลงขายยาก
ได้มาแทนที่

ขายได้สักสองพันก็ลดครึ่งหนึ่ง

จากราคาที่ลดลง

อะไรแบบนี้มันก็หายไปครึ่งหนึ่งแน่นอนครับ

ทุกคนก็จะต้องประสบแบบนี้เหมือน กันหมด ครับอ่า ใช่ครับ

วันนี้ถ้าพี่รักได้เงินไป
คิดว่าจะนำเงินทุนไปต่อชีวิต

ผมคิดว่าความสามารถของผม

คุณผู้ชมครับความไม่แน่นอนของคลื่นลม
ยังไม่น่ากลัวเท่ากับการไม่มีรายได้

โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวิกฤตแบบนี้
ช่วงหน้าครอบครัวของพ่อลักษณ์นะครับ
จะมาร่วมแรงร่วมใจกันฝ่าวิกฤต
ด้วยการตอบคำถามเพียงสี่ข้อให้ถูกต้อง
เพื่อคว้าทุนรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิต

และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ

และนำไปป้อนให้สมาชิกในครอบครัวจำนวนสองตัว
ภายในเวลาสามนาที
ใส่ไว้ก่อนแม่ใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อน

อใส่มาเร็วเออ เออ